เริ่มชุมนุมกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะ

ว่าอย่างนั้นนะครับนัดกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตยบ่ายสามโมง

มีกิจกรรมอะไรบ้างเตะฟุตซอลชักเยอร์
ปิดตาตีคือปกติปิดตาตีหม้อตีแตงโม
รอบนี้ปิดตาตีตู่ นี่เหรอใช่ปิดตาตีตู่
แต่บางคนบอกกูไม่ปิดอะกูจะเปิดตาจะขอตีเลย

แล้วไม่น่าเชื่อปิดตาจริงเปล่าตีถูกทุกคนนะ
มีวิ่งวิบากมีสเก็ตมีปลาสีอีกเหมือนกัน
ปาศรีก็ตู่อีกเหมือนกันฮะนายกประยุทธ์จันโอชา
เมื่อวานนี้บอกว่าอย่าเครียดนะตำรวจอย่าเครียดเจ้าหน้าที่อย่าเครียด
เป็นกิจกรรมเพื่อความขำขันเท่านั้น
แต่มีความเคลื่อนไหวหนึ่งน่าสนใจก็คือ
ไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย
เอาตาบอดแล้วไม่ใช่เหรอแล้วไงบอดแล้วไงมาด้วยฮะ
เมื่อวานนี้มาร่วมเคลื่อนไหวเหมือนกับว่าชูทงนำเลย
ถือธงนำขบวนพาเหรดที่เดินไปเนี่ยรอบอนุสาวรีย์ ใจแก่น
มาแล้วนะฮะไฮโซลูกนัทบอกแม้จะเสียตาไปแล้วข้างหนึ่ง
แต่ยืนยันเดินหน้าตามเจตนารมณ์ในการโค้นรัฐบาล
เดินหน้าต่อไปฮะและจากนี้นี่

นำขบวนเลยฮะจากนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ย

ว่าผมคงท้อผมคงยอมถอยไปเอง
เพราะตาบอดไปแล้วไฮโซไหม้เลย
และจากนี้จะเดินหน้าร้อนแรงกว่าที่เคยตาดีสองข้างอีกต่างหาก

นี่คือม็อบทะลุฟ้าจากนั้นมาม็อบทะลุแก๊ส
คือเดิมทีจะเรียกเขาจะงงกันเอง
ม็อบทะลุฟ้าที่อนุสาวรีย์ม็อบทะลุฟ้าที่ดินแดงก็เปลี่ยนเลย
ถ้าดินแดงให้ชื่อใหม่ม็อบทะลุแก๊ส
เพราะดินแดงจะเจอแก๊สน้ำตาทุกวัน
แทบจะเป็นเพื่อนกันกับแก๊สน้ำตาอยู่แล้ว
เมื่อวานเป็นเจอเพื่อนไหมเจอเมื่อวานเจอเพื่อนเหมือนกันฮะ
เจอแก๊สน้ำตาความเคลื่อนไหวก็เริ่มคลุกกุ่น
เป็นเหมือนปกติที่เก่าเวลาเดิมฮะ
มีการยิงผู้ยิงประทัดใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ตอบแทน
แก๊สน้ำตามาแบบนี้ตั้งแต่สว่าง
จนกระทั่งเย็นจนกระทั่งมืดฮะ

คอฝควบคุมฝูงชนเริ่มเข้มงวด
ปิดหัวปิดท้ายปิดทางด่วน

จีโน่ก็ออกปฏิบัติการสัญญาเดือดเกิดขึ้น

หัวปิดท้ายแล้วครับ ปิดหัวปิดท้ายแล้วครับ หัวปิดท้ายแล้วครับ นู่นนะฮะ ล้มมามอไซค์ล้มเป็นแถวเลย

ปิดหัว ปิดท้ายบอกแล้วนะครับ

คือนอกจากกระโดดถีบรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเจ้าหน้าที่ก็เดินตามมาฮะ
เดินตามมาประกบเพื่อที่จะคุมตัว
บางคนหนีเกินวิถีตีนเท้าปืนยิงเลย

สุดท้ายแล้วก็สามารถควบคุมคนที่ร่วมชุมนุมได้

และทั้งสามสิบห้าคนเนี่ยโดนดำเนินคดีข้อหานักแทบทั้งสิ้นนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยตั้งแต่สว่างตั้งแต่เย็นจนกระทั่งมืด
และท้ายที่สุดก็มีการปะทะกันไปปะทะกันมา

วันนี้เนี่ยวันนี้คือเดิมทีเขาต้องมาทุกวัน

แล้วรู้ได้ไงว่างดให้ดูอ้าวเฮ้ยนี่มันประชุมสภาเปล่า

มาแล้วคุณมีภาพนำสายตาซะผมไม่ได้อ่านตัวอักษรเลย

ไม่ต้องเอ่ยชื่อกันแล้วกันรีบผ่านไปก็แล้วกัน
วันนี้ไม่มีการชุมนุมนะอันนี้สำหรับม็อบทะลุฟ้า
แสดงว่าถ้าวันนี้มีการชุมนุมไม่ใช่ทะลุฟ้า ทะลุแก๊ส